เหตุการณ์นี้ค่ะไปทวงตังค์กันแล้วก็เอาปืนไปด้วย ครับ
แล้วพอไปเจอฝั่งคู่อริเนี่ยอีท่าไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ปืนมันลั่น ปืนมันลั่นสรุปเจ็บทั้งสองฝ่ายเลยค่ะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ ครับ
สภาพเขาเป็นยังไงนี่นี่เนื้อตัวนี้มอมแมมไปหมดเลยนะ
โครนไปหมดเลย เหตุการณ์นี้นี่คือในอ้วนนะคะ ครับ
อ้วนคือคนที่จะไปทวงเงินเขา
แล้วทำไมสภาพในอ้วนแรงงานชาวลาววัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
คือโดนตำรวจภูทรพระขาวจับกลุ่มตัวได้
อ้วนเนี่ยเขาไปยิงฝั่งคู่อริ ตั้งใจจะไปทวงตังค์แล้วเอาปืนไปด้วย
ปรากฏว่าปืนมันลั่นตัวเขาเองก็เจ็บเหมือนกันฝั่งคู่อริก็เจ็บด้วย
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านเป็นโรงอิดค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่ดัดแปลงเป็นอาวุธปืนใส่เครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดยึดมาได้กระบอกหนึ่ง
แล้วก็มีกระสุนปืนมีรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
ทีนี้ถามถามฝั่งนายนัทพลนัทพลหานศรีค่ะ
ฝั่งผู้เสียหายนะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าตัวของนายนัทพลกับนายอ้วนเนี่ยจริงทำงานอยู่ที่โรงอิดแห่งนี้
แล้วเมื่อช่วงตอนสักสี่ทุ่มเนี่ยตัวนายนัทพลกับพี่ชายเนี่ยนะคะ
ก็นั่งเล่นเกมกันอยู่มีคนมาเรียกชื่อนัทพลนัทพลนัทพล
เรียกหลายครั้งเลยแล้วเสร็จแล้วเขาเปิดไปดู
พอเปิดไปดูอ้าวอ้วนมาอ้วนถือปืนอยู่
ทีนี้จังหวะนั้นนัทพลก็กระโดดเข้าแย่งปืนเลยค่ะ
จังหวะนี้แหละมันก็เลยแบบอีลุงตุงนังกันหน่อยนึงอะนะ
กอดปล้ำกันนะฮะต่อสู้กันคลุกพื้นคลุกโคนเลยนะฮะ
ใช่คิดดูสิตอนนั้นน่ะนัทพลน่ะนะ

จังหวะที่กำลังอีลุงตุงนังอยู่
บันไดลงมาทั้งคู่อันนี้ก็เจ็บตัวหนึ่งแล้วนะ

ลั่นใส่อ้วนได้รับบาดเจ็บนัทพลได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่านัทพลเขามีบาดแผลที่ฝ่ามือข้างขวา
ส่วนในอ้วนก็โดนยิงบริเวณหน้าขาขวา

ค่ะส่วนพ่อพ่อของนายนัทพลเขาก็บอกว่า
เขาเข้าไปช่วยลูกชายแย่งปืนออกมาจากในอ้วนนะ

หลังจากนั้นก็จับตัวในอ้วนเอาไว้ได้นี่คือคุณพ่อ
ค่ะฝากฝั่งในอ้วนว่าไง

นัทพลขอยืมตังค์ผมไป
ไม่ยอมใช้ตังค์คืนสักทีก็เลยเอาปืนมา
ตั้งใจว่าจะเอามาขู่เฉยไม่ได้กะจะยิงหรอก
แต่พอมันเกิดเหตุแบบนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นค่ะ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวน
ว่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ ครับ